ไม่งั้นจะโดนเช็คชื่อจากที่บ้าน

ชิบะไม่รู้เลย

อะฟิลฮะแต่เรา happy ที่สุดแล้วฮะทุกวันนี้ happy มาก ครับผม ไม่รู้จะพูดยังไง

ไม่งั้นจะจะลงทำไมนึกออกไหมเออ
ไม่รู้โกหกไปแล้วได้ประโยชน์อะไรอะ

นึกออกป่ะคือถ้าแบบเรา
อยากอยู่กับเขาเรา happy กับเขาเราก็ต้องเคารพเขามันก็

เพราะว่าคุณพ่อก็เจอกันบ่อยมาก

อะไรนะฮะ ไม่ มีเริ่มปรึกษากันหรือยัง

กันเร็วเหรอหรือยังไง ก็

แบบผ่านเจอผ่านด้วยเจอแบบแล้วจำไม่ได้ตอนแรกเรา

แต่ล่าสุดนี้คือยังไงครับไปเจอกับครอบครัวเขาหรือที่บ้านหรือว่าไงครับพี่ไปเจอกันหรือว่าเจอที่ช่องหรือว่าไง เออ นั่นดิ
เหมือนเจอเพราะว่าเพื่อนผมคนแบบแนะนำให้
ก่อนหน้านี้เหมือนคุณแม่ของ
จะค่อนข้างห่วงในตัวน้องเรื่องกับความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ

ครับ ไม่ผิดอะไรนี่ ถูกป่ะไม่ผิดเออ มันกินเยอะอะ ทำไมทำไมถึงเรียกหมูหมูฮะมัน

กติ พี่กับ คือใครชวนฮะ
ม่ผมนี่แหละครับ ครับ ชวนน้องมาทำเซอร์ไพรส์เราเป็นไงเขาเขาเขินไหมอะไรนั่งร่วมวงโต๊ะกับครอบครัว

ฮะ เหรอ เพื่อนในวงการแบบหมั่นไส้คู่เรามากเพราะเวลาแบบ อเล็กธีรเดชอะ
รวมถึงแก๊งน้องด้วยนะที่เต้นกันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

ก็ happy เนาะกับความรักครั้ง

ก็ไม่ได้อยากจะมานั่งแบบเสียเวลาคุยกับใครแล้วก็แบบ

ผมว่ามันเลยวัยแล้วอะ

งอะไม่ ไม่ได้ สัมภาษณ์เขาอะ เขาบอกว่า

ไม่แต่ว่าแม่ของตัวแพทริเซียกูไม่ห่วง ไม่ครับไม่ครับ โอเคอะโอเค